ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะนึกถึงสภาพห้องเช่าชั้นบนให้เช่าชั้นล่างให้เช่า
เสียงมันอะดังถึงกันพอเสียงดังได้ฟังแล้วมันรำคาญค่ะ
นี่ขนาดเคลียร์กันจบไปรอบนึงแล้วนะแต่ไอ้รอบนี้มันเกิดอะไรขึ้น
รำคาญจนเอามีดแทงกันอะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงหน้าห้องเช่าค่ะ
อยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะคะตำรวจที่สพพานทองเนี่ยไปตรวจสอบ
เจอคนเจ็บคือนายพงฉัดศรีแก้วอายุยี่สิบแปดปีนี่เขาเปิดแผลให้ดูนะคุณผู้ชม
โดนมีดแทงเข้าที่ชายโครงซ้ายแผลหนึ่งคือเขายังพอให้การได้
ห้องที่อยู่ล่างห้องผมนี่แหละชื่อว่าสมบูรณ์ป้านภูมิอายุสามสิบหกปีค่ะ
ก่อนหน้านี้ผมกับสมบูรณ์เคยทะเลาะกันไปทีนึงแล้วเรื่องเสียงดัง
แต่ก็เคลียร์กันจบไปแล้วแต่พอมารอบนี้เนี่ยเป็นปัญหา
ระหว่างพี่ชายของนายฉัดพงศ์คนเจ็บ กับทางฝั่งผู้ก่อเหตุนายสมบูรณ์
เสียงดังเหมือนเดิมตัวผมก็เลยอะรอบที่แล้วผมเคลียร์จบไปแล้วไง
ก็เลยมาช่วยคุยให้คิดว่าจะจบไปด้วยดีแต่ฝั่งนั้นน่ะ เขาอะมาพูด
ตอนที่ผมเดินกลับหลังไปนะเขามาพูดว่าไงรู้ไหมเดี๋ยวมึงจะไม่ได้เห็นหน้าลูกมึง
ผมขึ้นเลยประโยคนี้ประโยคเดียวเพราะว่าตอนนี้เมียผมท้องอยู่

แล้วก็ถามว่าเมื่อกี้พูดอะไรพูดทำไม
พูดทำไมอย่างนี้ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย
สมบูรณ์เอามีดชักขึ้นมาแล้วก็แทงเขาเลยค่ะ
หลังจากนั้นสมบูรณ์วิ่งหนีไปเลยนะ
อันนี้ได้ฟังทางฝั่งคนเจ็บแล้วใช่ไหม
เมียคนเจ็บบ้างค่ะที่บอกว่ากำลังท้องอยู่

คือเธอบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ทางฝั่งในสมบูรณ์นะ
เขาจะพาเพื่อนมากินเหล้าเสียงดัง
แต่ไอ้รอบนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากเสียงดังเหมือนเดิมหรือเปล่า
เธอก็เล่าให้ฟังว่าพี่เอาจริงหนูท้องอยู่

จะไม่ได้เห็นหน้าลูกมึงระวังเอาไว้นะ
เป็นใครใครก็ไม่พอใจเหมือนกับเขาจะฆ่าผัวหนูให้ตายงั้นเหรอ

ทีนี้ก็เลยอยากให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดี
เพราะว่าพออยู่ห้องเช่ามันชั้นบนชั้นล่างพี่เบิร์ต

ไม่รู้ว่าจะกลับมาแล้วเขาจะมาทำอะไรหรือเปล่า
ผัวเธอโดนแทงแล้วแล้วตัวเธอกับลูกในท้องของเธอจะเป็นยังไง

ล่าตัวนายสมบูรณ์ผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ